ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมังกร ความรักคนโสดจะพบรัก พบคนที่พึงพอใจ
โดยมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ส่วนคนมีคู่ก็จะมีพ่อแง่แม่งอน
ง้อกันนิดหน่อยก็จะกลับมาคืนดี สุขภาพให้ใช้สติ
ใช้ความระมัดระวังรอบคอบให้มากขึ้นแต่ให้ระวังโรคผิวหนังรูปแบบต่างๆ
สะบ้าหัวเข่าอักเสบและบวมตามข้อมือข้อเท้า การเงินจะขยับขยายดีขึ้น
มีสภาพคล่องทางการเงิน ซื้อง่ายขายคล่องการประสานงานหรือต่อรองราคา
จะพบกับความสำเร็จด้วยดี การงานไมตรีระหว่างท่านกับเพื่อนร่วมงาน
ค่อนข้างดีผู้ใหญ่มองท่านในแง่ดีพบกับความสำเร็จด้วยดี
ชาวราศีกุมความรักคนโสดมีรักที่สมหวังสดชื่น
แต่ระวังความสัมพันธ์แบบที่ต้องปิดบังหากยังไม่ได้แต่งงาน
ขอให้ระวังการเสียเปรียบ คนมีคู่ระวังจะมีมือที่สามเข้ามายุ่งเกี่ยว
สุขภาพระวังอัคคีภัยภัยจากระเบิดความร้อน
ถ้าเดินทางใกล้ระวังคนแปลกหน้าคนรักมีเกณฑ์ป่วยไข้เข้าโรงพยาบาล
การเงินหาได้ค่อนข้างยากถ้าควบคุมรายจ่ายได้
ก็คงไม่ถึงกับลำบากอะไรนักต้องระวังการสูญเสียเงิน
โดยเฉพาะจากการถูกหลอกลวงต้มตุ๋น การงานแม้จะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมาก
แต่ก็จะทำงานอย่างมีความสุขพยายามสร้างความเชื่อถือให้แก่ตัวเอง
ชาวราศีมีนความรักคนโสดจะยังไม่พบคู่ดูชื่นใจ
ผู้ที่พบในระยะนี้มักมีเจ้าของแล้ว ถ้ามีคู่รักก็จะมีเหตุให้หมางเมินต่อกัน
เข้าใกล้กันไม่ได้ คู่อาจนำความเดือดร้อนมาให้หรือเจ็บไข้ได้ป่วย
สุขภาพให้ระวังบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยที่บริเวณเท้าหรือข้อเท้า
ขอให้ระวังการเป็นฝีในตำแหน่งต่างๆของร่างกายท่านที่เคยผ่านการผ่าตัดมาแล้ว
อาจต้องเข้ารับการผ่าตัดซ้ำที่เดิมอีก การเงินเป็นทุกขลาภหรือนำทุกข์มาให้
มีแนวโน้มค่อยดีขึ้นถ้าไม่ใช่เงินที่ได้มาอย่างลำบากแล้ว
ท่านก็จะใช้จ่ายออกไปได้ง่ายๆหรืออาจสูญเสียไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง
บางท่านอาจใช้ไปในกรณีชดใช้ทางแพ่งด้วยก็ได้ การงานท่านจะมีเพื่อนใหม่ๆ
เป็นผู้มีความรู้ดีกว่าท่าน หรือมีความรู้และประสบการณ์แปลกๆ
กว่าเพื่อนที่ท่านกำลังคบอยู่ท่านจึงให้ความสนใจ
ชาวราศีเมษความรักคนโสดมีโอกาสสูงมากที่จะพบรักในที่ทำงาน
งานจะนำความรักมาให้คนต่างเพศจะอำนวยโชคอำนวยเสน่ห์ให้แก่ท่าน
และคนมีคู่จะมีเรื่องให้ร้อนใจควรใช้ความระมัดระวังในการพูดจากับคู่ของท่าน
สุขภาพจะต้องเผชิญกับโรคริดสีดวงจมูก สมอง ศีรษะ และการเป็นลมหน้ามืดบ่อยๆ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ การเงินท่านพอมีโชคลาภจากการเสี่ยง
ได้ค่าตอบแทนหรือรางวัลจากผลงาน แต่ท่านเองมักใช้เงินอย่างค่อนข้างฟุ่มเฟือย
หรืออาจถึงขั้นสุรุยสุรายหมดไปกับสิ่งบำรุงความสุขและโอกาสได้ลาบจากทางไกล
การงานมีบรรยากาศใหม่ในการทำงานได้เพื่อนร่วมงานทีมงานหน้าใหม่
ซึ่งมีที่มาไม่เป็นมิตรต่อท่านนัก มีเจ้านายใหม่ มีสภาพแวดล้อมใหม่ๆในการทำงาน
แต่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออยู่บ้าง ชาวราศีพฤษภความรัก คนโสด
คนใกล้ชิดจะให้ความสนใจเอาใจใส่เข้ามาผัวพันใกล้ชิด ส่วนคนที่มีครอบครัว
คนรักคู่ครองค่อนข้างดื้อดึงความสุขสงบในครอบครัวยังเป็นเรื่องน่าหนักใจ
สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเลือดลมเดินไม่สะดวกเช่นโรคหลอดลมอักเสบหวัดลงคอปอดติดเชื้อหรือไอ
การเงินเรื่องรายได้หรือผลประโยชน์ที่เข้ามาในระยะนี้ส่วนมากเป็นทุกขลาภ
หรือมีเรื่องร้อนที่จะจ่ายอาจต้องจำใจซื้อของผ่อนต่างๆทั้งที่ยังไม่จำเป็น
การงานควรระวังเรื่องการเจรจาเอกสารสัญญาซึ่งอาจผิดพลาดอย่างไม่คาดหมาย
หรือมีเหตุพลิกผัน และมีเกณฑ์เดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศ มีการติดต่อธุรกิจหรือค้าขาย
ชาวราศีเมทุน ความรัก คนมีคู่ระวังความรักแบบหลงผิด ลืมคิดถึงความเหมาะสม
โสดหากมีความรักในระยะนี้มักจะเกิดเรื่องแทรกซ้อนในระยะสั้น
สุขภาพสำหรับโรคภัยควรระวังโรควรรณโรค อาการโลหิตผิดปกติ ไขข้อหรือปอดผิดปกติ
การเงิน การเงินก้อนใหญ่ยังต้องรอคอยจังหวะไปก่อน ช่วงนี้เป็นระยะที่การเงินค่อนข้างฝืดเคือง
หรือหมุนหันไม่ค่อยทัน งานที่ทำแล้วยังไม่ปรากฏผลประโยชน์ให้จับต้องได้
การงานท่านจะมีการร่วมงานร่วมหุ้นส่วนร่วมทุนกับเพื่อนสนิทหรือญาติพี่น้อง
ระวังเรื่องหนังสือหรือเอกสารสำคัญมีการผิดพลาดแต่จะแก้ไขได้
ชาวราศีกรกฎความรักยังไม่ค่อยราบรื่นถ้าไม่คิดอะไรพักบ้างก็ไม่เป็นไร
เรื่องรักเรื่องใครยังหาความสุขเต็มที่ไม่ได้จากเรื่องความต่างทางฐานะในสังคมและเรื่องการเงิน
สุขภาพ อุบัติเหตุและเคราะห์ภัยที่รุนแรงยังไม่มี แต่ก็อย่าดำเนินชีวิตด้วยความประมาท
ผู้ใกล้ชิดอาจมีอาการเจ็บป่วยการเดินทางไกลอาจล้มป่วยไข้ได้ง่าย
การเงิน ผลประโยชน์ในระยะนี้มีเกณฑ์ถูกลดทอนหรือเบียดบัง หรือได้ไม่ตรงเวลากำหนด
เงินจึงหมุนคล่องในบางจังหวะและติดขัดในบางระยะ
การงานไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดยังคงต้องดิ้นรนฟันฝ่าอุปสรรคอย่างรุนแรง
มักมีปัญหาให้ต้องคิดอยู่ตลอดเวลา
ชาวราศีสิงศ์ความรักเป็นระยะเวลาที่ท่านจะปลูกต้นรักได้งอกงามดีนัก
แต่ต้องระวังความสัมพันธ์ที่เกิดจากความหลงผิด งมงาย เห็นแก่อารมณ์และความสุขชั่วครู่
สุขภาพอาจจะเจ็บไข้ถึงขั้นต้องล้มหมอนนอนเสือ
ขอให้ระวังอุบัติเหตุทำให้ได้รับบาดเจ็บบริเวณกระดูกสันหลังหรือชายโครง
การเงินจะมีปัญหาในเรื่องหนี้สิน
ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้จะโยงใยไปถึงเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยทำให้ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล
การเงินระยะนี้จึงดูฝืดลงไปบ้าง
การงานมีเรื่องต้องบุกเบิกงานหรืองานจะมีอุปสรรคค่อนข้างมาก
อาจจะต้องไปรับช่วงงานต่อจากคนอื่นซึ่งทิ้งมีปัญหาไม่ดีไว้
หรือทำในสิ่งที่ไม่ถนัดไม่คุ้นเคย
ชาวราศีกัน ความรักขอให้ระวังความเดือดร้อนอันเกิดจากคนต่างเพศนำมาให้
รักที่พบในระยะนี้จะเป็นไปในรูปแบบความลุ่มหลง
ใช้อารมณ์แสดงความรักมากกว่าการใช้เหตุผล
สุขภาพควรระวังอาจเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้ง่าย
รวมทั้งเกิดบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในที่ทำงานหรือในขณะทำการงาน
ขอให้ระวังการถูกจำกัดอิสรภาพในระยะสั้นๆ เช่น ถูกกักตัวคุมขัง
การเงินมีจังหวะดีที่จะลงทุนทำธุรกิจขนาดย่อมได้ผลสำเร็จดี
แต่ผลประโยชน์อาจมีทุกขลาบแทรก
คือมีโชคได้ลาบหรือได้เงินแล้วก็ต้องมีเรื่องเสียอย่างอื่นออกไปบ้าง
การงานบริวารจะช่วยเอื้ออำนวยประโยชน์ให้ท่าน
มีบทบาทในการช่วยขยายงานช่วยทำการทำงาน
ท่านจะได้รับข่าวดีหรือความชื่นใจจากบริวารชั้นลูกหลาน
ชาวราศีตุลความรักมิตรต่างเพศคู่ครองคู่รัก
จะเข้ามามีบทบาทเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นกว่าที่เคย
กับมิตรใหม่ต่างเพศ ความสัมพันธ์ดูเหมือนจะห่างเหินไปบ้าง
สุขภาพผู้ที่อยู่ใต้ปกครองจะเจ็บป่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนต่างเพศ
มีอุปสรรคหรืออุบัติเหตุควรระวังเรื่องยานพาหนะที่ใช้เดินทาง
การเงินท่านมีโอกาสจะได้ลาบจากศัตรูคู่แข่งหรือฝ่ายตรงข้าม
โดยทางตรงหรือทางอ้อมแต่จะมีผู้ขัดลาบควรวางแผนการใช้เงินไว้บ้าง
ก็จะไม่เดือดร้อน การงานมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก
เปลี่ยนผู้บริหารเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนสถานที่ทำงาน
อาจจะต้องไปร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆซึ่งยังทำงานไม่เข้าขานัก
ชาวราศีพิจิกษ์ความรักควรระวังปัญหาความรักชนิดลุ่มหลง
การเข้าไปเป็นมือที่สามแย่งคู่เขามาครองกลายเป็นรักซ้อนรักซ้ำ
หรือพบคนที่มีเจ้าของแล้วโดยที่ทั้งรู้ตัวหรืออาจไม่รู้ก็ได้
สุขภาพเป็นเดือนที่จะมีปัญหาอุบัติเหตุหรือสุขภาพได้ง่าย
จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับอาหารส่วนสุขภาพโดยทั่วไป
ระวังโรคไต อาการผิดปกติบริเวณไข่ดัน ขาหนีบ และอวัยวะเพศ
การเงินปัญหาเงินขาดสภาพคล่องแต่ในช่วงสิบวันก่อนสิ้นเดือน
ตามที่คาดหวังไม่เป็นไปตามกำหนด
การงานจะได้รับข่าวดีเข้ามาในเรื่องการเจรจาการติดต่อ
งานด้านติดต่อธุรกิจต่างประเทศและงานประเภทธุรกิจออนไลน์
ชาวราศีธนู ความรักระยะนี้ถ้ารักเก่ากลับมาขอคืนดี
ขอให้รับไมตรีนั้นไว้ขอให้รักใคร่ผูกพันกันไว้
คู่หรือคนต่างเพศจะนำโชคลาภมาให้อาจเป็นลาภลอยก็ได้
ความรักกับโชคดีจะมาด้วยกัน
สุขภาพควรระวังอาการบาดเจ็บบริเวณขาอ่อน สะโพก
โรคลมปัจจุบันมักมีอาการวูบง่ายเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุในขณะใช้ยานพาหนะ
การเงินจะเป็นทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้
การเงินอยู่ในสภาพที่ไม่แน่นอนควรระวังและวางแผนการเงิน
การงานยังต้องเผชิญกับอุปสรรคอย่างต่อเนื่อง
มีการปรับปรุงนำเอาเทคโนโลยีหรือเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำงานที่ทันสมัย
มาใช้กับงานที่จะช่วยให้งานพัฒนาไปได้ดีอีกระดับหนึ่ง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์